ส่วนคนในวงการบันเทิงคนล่าสุดที่ติดโควิด สิบเก้า
คุณโกติอารามบอยค่ะได้มีการโพสต์บอกเอาไว้นะคะ
ในโลกออนไลน์ของตัวเองบอกว่า
รู้ว่ามีเพื่อนร่วมงานติดโควิด สิบเก้า ก็เลยไปตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ครับ
รู้ผลตรวจยืนยันว่าติดโควิด สิบเก้า เมื่อวานนี้นะคะ
คุณโกติก็บอกว่าเสียใจมากขอโทษทุกคนที่ตัวเองได้ไปพบปะ
ในช่วงเวลานี้นะคะคุณโกติบอกว่าคือจริงจริงแล้วเนี่ย
พยายามที่จะอยู่แต่บ้านนะอยู่แต่สวนของตัวเอง
ออกไปข้างนอกเนี่ยน้อยมากคือไปเฉพาะสถานที่ที่จำเป็นต้องไปทำงานเท่านั้น
ช่วงวันที่ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเก้ามิถุนายนเนี่ยนะคะ
เดินทางไปไหนยังไงบ้างบอกละเอียดหมดเลยค่ะ
มิถุนายนอยู่ที่สวนทั้งวันเลยนะคะสวนอยู่แถวดอนเมืองยี่สิบสอง
มิถุนายนตอนเช้าไปวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์
ช่วงบ่ายไปวัดตึกจังหวัดชายนาฏ
วันเดียวกันไปสวอปที่โรงพยาบาล
คือไปตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าเพื่อเตรียมตัวไปถ่ายรายการที่เวิร์คพอยต์
แต่พอวันถัดมาคือผลออกมาเป็นลบนะคะ
ไม่พบเชื้อก็เลยไปอัดรายการ
อัดรายการครัวคุณต๋อยค่ะ
หลังจากวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนตอนค่ำ
รู้ว่ามีทีมงานติดโควิดสิบเก้า
เริ่มกักตัวทันทีนะคะยกเลิกงานทุกอย่าง
ระหว่างกักตัวเริ่มมีอาการค่ะเริ่มมีไข้ไม่สบาย
จนสุดท้ายไปตรวจซ้ำรู้ผลเมื่อวานนี้ว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า
และเข้ารับการรักษาตัวนะคะ
ทีนี้ค่ะมีคนในวงการบันเทิง
ที่อยู่ในช่วงเวลาเดียวกันกับคุณโกติ
ระหว่างช่วงเวลาดังกล่าวใครบ้าง
เจอกับบิ๊กจ๊ะสาธิตกรีกุลนะคะ
โค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐ
คุณเอกฮิมสกุลทีนี้ค่ะทุกคนที่รู้ข่าว
ว่าคุณโกติติดโควิดสิบเก้าเขาไปตรวจโควิดสิบเก้ากันทุกคนแล้วนะคะ
อยู่ระหว่างการรอผลตรวจนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งรายการค่ะที่คุณโกติไปอัดรายการ
รายการครัวคุณต๋อย คุณต๋อยไตรภพ
คุณอ๊อกีรติ คุณนวัด
ไปตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าเรียบร้อยแล้วทุกคน
ผลออกมาเป็นลบนะคะไม่ติดโควิดสิบเก้านะคะ
แต่ทั้งสามท่านนี้บอกว่าก็จะปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัดคือ
กักตัวสิบสี่วันแน่นอนนะคะ
แล้วเขาก็ยืนยันว่าตลอดเวลาที่อัดรายการ
หน้ากากอนามัยทุกคนทีมงานก็ใส่หน้ากากอนามัยทุกคน
ส่วนอีกหนึ่งคนที่แฟนอดเป็นห่วงไม่ได้

ผู้จัดการส่วนตัวบอกว่าตอนนี้คุณแม่ปลอดภัย
เพราะว่าคุณแม่เองก็ปกติแยกกันอยู่กับคุณโกติอยู่แล้ว
แล้วคุณแม่ก็ฉีดวัคซีนมาแล้ว
แต่ประเด็นเรื่องของการฉีดวัคซีนเนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะ

ผู้จัดการส่วนตัวของคุณโกติบอกว่า
จริงแล้วคุณโกติไปฉีดวัคซีนแล้วนะคะ

กำลังอยู่ระหว่างการรอฉีดเข็มที่สอง

ก็เป็นข้อมูลที่เราทราบกันดีอยู่แล้วล่ะค่ะ
ฉีดวัคซีนมันก็เป็นการป้องกันได้ระดับหนึ่ง
ทีนี้ค่ะคุณโกติก็เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งเรียบร้อยแล้ว
เมื่อวานคุณหมอให้ยารักษานะคะ

ตอนนี้ยังไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงก็รักษาตามอาการไป
ดังนั้นงานของคุณโกติทั้งเดือนกรกฎาคมเนี่ยค่ะ

ไม่ว่าจะเป็นถ่ายหนังหรือว่างานต่างนะคะ
ส่วนคุณตุ๊กกี้ค่ะตลกชื่อดังก็บอกว่า
ไม่ได้เจอกับคุณโกตินะคะที่เวิร์คพอยต์เพราะคุณโกติบอกว่า
ไปตรวจเพื่อที่จะไปถ่ายงานที่เวิร์คพอยต์ใช่ไหมคะ
คุณตุ๊กกี้ก็เลยออกบอกว่าคุณตุ๊กกี้ไม่ได้เจอ
คาดว่าอาจจะเป็นการติดเชื้อจากการไปทำบุญตามวัดต่าง
คุณโกติบอกนะคะคือผู้จัดการบอกกับคุณแจ๊กกะรีนมา
เพราะว่าไปวัดไปทำบุญเนี่ยเจอคนเยอะ
ก็คล้ายกับคุณแพนเค้กก็ฉีดเข็มแรกไปใช่ไหมฮะ
แต่ว่าอาการอาจจะไม่ได้หนักมาก นะ ใช่ค่ะ